การเดินทางบนท้องถนนนั้นต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับ
คาดว่าเฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซค์
แล้วรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตายสามเจ็บสาหัสหนึ่งเลยนะฮะ
ที่จังหวัดชนบุรีรับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ
จุดเกิดเหตุที่เห็นเนี่ยครับคือสี่แยกไฟแดงเก้ากิโล
เครือสหพัฒน์ในอำเภอศรีราชาครับ
ที่เกิดเหตุไปเจอมอเตอร์ไซค์สีดำแดงทะเบียนกรุงเทพมหานคร
สภาพคือพังยับเยินคันนี้นะครับ
แล้วบนพื้นก็จะมีรอยครูดเป็นทางยาวด้วย
ใกล้กันกับมอเตอร์ไซค์ไปเจอศพสามศพ
ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองครับ
นอกจากสามศพที่เจอตรงนี้แล้วที่มีผ้าขาวคลุมเนี่ยนะครับ
เจอคนเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายครับ
ก็เร่งนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาล
ตรวจสอบในเบื้องต้นครับยังไม่พบเอกสารยืนยันตัวบุคคลว่า

เจอแค่โทรศัพท์มือถือสายชาร์จตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจยังไม่สรุปนะครับว่าทั้งหมดสี่คนนี้ เกี่ยวข้องกันอย่างไร
ต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นก่อนแล้วก็จะไปสอบปากคำอีกครั้ง

มีพยานเขาบอกกับตำรวจบอกว่าเห็นมอเตอร์ไซคันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาขี่กันมา
จังหวะนั้นรถใหญ่เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อขับมาอยู่ใกล้กันกับมอเตอร์ไซค์เลย
เป็นไปได้หรือเปล่าว่าอาจจะเกิดการเฉียวชนกัน
จังหวะนั้นนะฮะมีการเบียดหรือการเฉียวกันเกิดขึ้น
ทำให้มอเตอร์ไซค์ล้มลงแล้วมีคนเจ็บและมีคนตาย
ส่วนรถบรรทุกสิบแปดล้อไม่อยู่ที่เกิดเหตุครับ
ไม่รู้ว่าหนีไปหรือไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรแล้วก็ขับไปเฉยเลย

ตำรวจจะตรวจสอบไล่เช็ควงจรปิดในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ